คุณผู้ชมคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ในปีนี้
ผ่านกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่
โดยมอบของรางวัลให้กับคุณผู้ชมรวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านเจ็ดแสนบาท
นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ บริษัท Triple V Broadcast
ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
มอบรางวัลและแสดงความยินดี
แก่ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่
จากกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่
ไทยรัฐทีวีเปิดให้คุณผู้ชมนั้นได้ร่วมสนุกนะคะ
อยากจะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับ
ที่ร่วมกิจกรรม สามสิบสอง วัน มหัศจรรย์ไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง
แต่ส่วนกิจกรรมดีอย่างนี้ทางไทยรัฐทีวีก็สัญญาว่าจะจัดอย่างต่อเนื่อง
จะเชิญทุกท่านนะครับมาชมไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็รับรองว่าเราจะมีกิจกรรมดีอย่างนี้
ตอบแทนให้กับผู้ชมตลอดทั้งปีครับ

ผู้โชคดีได้แก่นางสาวศิราลักษณ์กุณาอายุ ยี่สิบแปด ปีจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งเป็นผู้พิการจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อ แปด ปีที่แล้ว
ส่งตัวแทนมารับรางวัลค่ะ
นายกิติพันธ์กิจบำรุงศาสตร์เจ้าของร้านขายหนังสือพิมพ์มานานกว่า ยี่สิบ ปีในกรุงเทพมหานคร
เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนี้ค่ะ
จะมีการส่งเข้ามาในช่วงข่าวใส่ไข่ แล้วก็อีกรายการก็ไทยรัฐนิวโชว์ครับ
แล้วส่วนส่งมานี่ผมส่งก่อนที่วันที่ยี่สิบห้าจับรางวัลเนี่ยผมส่งล่วงหน้ามานะ สามสี่ วันแล้ว
ตามช่วงต่างที่มีกล่องของขวัญขึ้นผมก็ส่งเข้ามา
นอกจากนี้นะคะยังมีรางวัลอื่นอีกหลายรางวัลค่ะเช่นทองคำน้ำหนักห้าบาทจากธนาคารกรุงเทพ
โดยผู้โชคดีทยอยเดินทางมารับของรางวัลที่ไทยรัฐทีวีตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ